ก็มาฟังเรื่องของผู้หญิงคนนี้หน่อยอันนี้ขอความเป็นธรรม
คือเธอเนี่ยผ่อนรถอยู่ก็รถใหม่
ผ่อนมาได้ไม่กี่เดือนนะคะก็เข้าไปในศูนย์
คือเจ้าของรถไม่ได้ไปประสบอุบัติเหตุแล้วรถเข้าศูนย์
เอารถไปเข้าศูนย์ให้ ช่าง ใช่ ไป รถตรวจเช็คเฉย
แล้วช่างเอาไปซ่อมแล้วก็เนี่ยแจ้งมาบอกว่ารถประสบอุบัติเหตุ
แล้วมีสภาพแบบนี้ค่ะเขาเนี่ยรับผิดชอบนะคะแต่ว่ารับผิดชอบแค่
เธอบอกโอ้โหนี่รถป้ายแดง ขับได้ไม่กี่เดือนเอง โอ้โห
คุณนุ่นค่ะคุณนุ่นคุณพร้อมสิรินามมุงคุณนะคะ
อายุสามสิบเอ็ดปีออกมาขอความเป็นธรรมเลยนี่คือรถยนต์นิสสันอเมร่า
ซื้อมาป้ายแดงเพิ่งผ่อนไปสิบหกงวดคุณนัทพงศ์
เอาเข้าไปเช็คสภาพในศูนย์บริการแห่งหนึ่งในตัวเมืองโคราช
ก็เป็นโชว์รูมที่เขาไปซื้อมาด้วยเป็นโชว์รูมที่ซื้อมานั่นแหละ
ช่างประจำศูนย์ถอยรถไปชนจนกันชนท้ายเป็นรอยสีถลอก
อันนี้ศูนย์เขาก็ยินดีซ่อมให้ เดี๋ยวแล้วข้างหน้า
ข้างหน้าคืออุบัติเหตุครั้งแรกเนี่ยคือขับไปชนก่อน
ถอยไปชนชนท้ายสีเป็นรอยถลอกอันนี้ศูนย์รับผิดชอบซ่อมสีให้
แล้วนัดมารับรถวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ยังไม่ทันได้รับค่ะ
ปรากฏว่าคุณนุ่นได้รับแจ้งบอกว่ารถเกิดอุบัติเหตุ
พุ่งชนท้ายกระเด็นไปชนรถคันหน้าคือมันไปเกิดอุบัติเหตุ
รถก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะสภาพแบบนี้
รวมความเสียหายอื่นในตัวรถเนี่ยสิบหกรายการ
คือมันไม่ใช่แค่ถลอกอย่างที่ชนครั้งแรกอันนี้มันอุบัติเหตุชนกระเด็น
รายการพังเละทั้งคันค่ะคุณนุ่นเห็นสภาพรถแบบนี้แล้วบอก
โอ้โห รถที่ฉันเพิ่งใช้งานแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโล โอ้โฮ
เขาขอคันใหม่ได้ไหมทางศูนย์บอกไม่ได้
ปฏิเสธมาแล้วยื่นข้อเสนอเป็นขอชดเชยความเสียหาย สามหมื่น บาท
และเป็นค่าเสียเวลาค่าเสียโอกาสค่าทำขวัญ
แล้วก็จะใช้สิทธิ์ประกันชั้นหนึ่งของรถคันนี้ซ่อมรถให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม
ความรู้สึกของคนที่เพิ่งซื้อรถอะ มันมันเทียบกันไม่ได้มันเทียบกันไม่ได้อะ ไม่เอา
คุณนุ่นบอกอันนี้เป็นข้อเสนอที่ไม่เป็นธรรมแล้วทำไมเธอถึงต้องมาผ่อนรถยนต์ที่มันพังด้วยอะ
ทั้งที่เพิ่งซื้อมาป้ายแดงแล้วก็เป็นความเสียหายที่ไม่ได้ทำเองด้วย
เป็นความเสียหายที่เกิดจากศูนย์บริการ
ความกังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือเธอบอกว่าถ้าซ่อมมาแล้วใช้งาน
ก็กลัวรถจะมีปัญหาใช้งานไม่เหมือนเดิมกลัวว่าขับขี่แล้วไม่ปลอดภัยค่ะ
ไม่เป็นธรรมก็ขอให้ทางศูนย์ช่วยดูแลคุณนุ่นด้วยนะคะ หัวอกเราเนอะ
รถใหม่ป้ายแดงหรือป้ายดำแล้วเนี่ยโดนนิดเดียวโอ้โหนะครับ